สำหรับประเด็นเรื่องของพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ
ตอนนี้นายกรัฐมนตรีออกมากำชับหน่วยงานราชการ
ปลดพระบรมชายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
รวมถึงพระบรมชายาลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมพระบรมราชินีนาถโดยเด็ดขาดค่ะ
รวมถึงยังขอบคุณมายังคณะผู้จัดและประชาชน
ที่เมื่อวานนี้ได้มาร่วมร้องเพลงสรรเสริมพระบารมีด้วยค่ะ
พลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ฝากขอบคุณและชื่นชมผู้ที่มีส่วนสำคัญ
ในการจัดกิจกรรมร้องเพลงสรรเสริมพระบารมี
ท้องสนามหลวงและบริเวณโดยรอบในเมื่อวานนี้
โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศ

เพราะทุกคนมีหัวใจดวงเดียวกัน
แม้อากาศจะร้อนอบอ้าวเพียงใด
ภาพที่ออกมาก็ยิ่งใหญ่และน่าประทับใจที่สุดค่ะ
นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังได้แสดงความชื่นชม
และให้กำลังใจนายปานหมื่นโยชน์หรือว่าลุงปานวัย แปดสิบสี่ ปี
พิการขาสองข้างไม่มีแรง
ที่เดินทางโดยรถโยกสามล้อพระราชทานจากจังหวัดบุรีรำ
เดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร
เพื่อถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช

ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ
และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ

ยังได้กำชับให้ส่วนราชการทุกแห่ง
ดูแลรักษาพระบรมชายาลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช

โดยไม่ให้นำออกจากสถานที่เดิมโดยเด็ดขาด
กว่าจะมีการแจ้งเปลี่ยนแปลงจากรัฐบาล
ส่วนการใช้ถ้อยคำใต้พระบรมชายาลักษณ์ที่เคยใช้มาแต่เดิม
เช่นคำว่าทรงพระเจริญหรือธีคายุโกโหตุมหาราชา
ก็ให้เปลี่ยนข้อความหรือถ้อยคำนั้นให้เหมาะสม
และหากจะมีการเปลี่ยนพระบรมชายาลักษณ์
หรือติดผ้าดำขาวแสดงความอาลัย
ให้นำพระบรมชายาลักษณ์เดิมออกและติดตั้งพระบรมชายาลักษณ์ใหม่
ต้องกระทำโดยต่อเนื่องกันในทันที
ขอให้ทุกส่วนราชการถือปฏิบัติแบบนี้โดยเคร่งครัดค่ะ